เมื่อวันนี้ที่เราเล่าไป
พิธีทางศาสนานะ แต่เราตามให้จนถึงวันนี้ว่าเออมีญาติไปหรือยังยังไม่มีนะคะ ค่ะ

ยังเลยค่ะทางวัดก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวทางวัดดำเนินการให้
ก็เหมือนกับเป็นศพรายญาติเนี่ยค่ะทางวัดก็จะดูแลให้เอง
แต่ทางวัดให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรามาว่าคุณลุงเนี่ย ระหกระเหิน
อาศัยอยู่ตามวัดญาติไม่สนใจ

มีญาติแต่ญาติไม่สนใจเพราะก่อนหน้านี้คุณลุงติดเหล้า ติดยาเสพติดค่ะ
คุณลุงคนนี้นะคะชื่อว่านายสวรรค์สงหลำอายุหกสิบสองค่ะ
ขาพิการสองข้างคือเดินไม่ได้เลยนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่วัดภูดอนนิ่มสนอในพื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ถูกไฟคลอกสภาพศพก็คือถูกไฟไหม้เต็มเลยนะคะทั้งตัวเลยค่ะ
มีถุงพลาสติกห่อยาเส้นกับไฟแชคตกอยู่ข้างศพ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะคะ
ตำรวจก็เก็บหลักถงหลักฐานแล้วก็บอกว่าถ้าญาติดูข่าวถ้าญาติเห็นเนี่ย
ให้มารับศพคุณลุงไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ก็ยังไม่มีญาติไปรับนะคะ
ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดกับพระลูกวัดที่นี่ก็บอกว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณลุงอาจจะลุกขึ้นมาจุดไฟเผากองใบไม้แห้งข้างสารา
ไฟคลายหนาวแต่ลมแรงไฟไหม้ที่ขากางเกง
แต่คุณลุงพิการนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เดินไม่ได้
ก็เลยไม่สามารถขยับคือหนีไปไหนได้ก็เลยถูกไฟคลอกตาย
พบเป็นศพก็เพราะว่ามีพระท่านก็นำอาหารมาให้กิน
เพราะว่าคุณลุงอยู่ที่วัดมานาน
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นเนินระหว่างทางขึ้นโบสถ์และสาราอเนกประสงค์
อยู่ในวัดภูดรนิ่มสนอนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าคุณลุงสวรรค์เนี่ยเขาเรียกกันว่าตาจง
อยู่วัดที่นี่มาสองปีแล้วนอนอยู่ในสาราอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ
อาศัยข้าวก้นบาทกินช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไปไหนก็ต้องคอยถัดบนพื้นนะคะ
เพราะว่าขาพิการทั้งสองข้างที่ต้องมาอยู่วัด

ก่อนหน้านี้ตาจงหรือคุณลุงสวรรค์
เคยติดเหล้าติดยาขี้ขโมยเคยติดคุก
วันเกิดเหตุหลวงตาเดินมาที่สารา
แล้วก็เหลือไปเห็นว่าตาโจงนอนตายอยู่ข้างกองไฟ

ก็เลยแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้มาดู

มูลนิธิเขารับมาจากโรงพยาบาล

เขาก็มาให้วัดช่วยดูแล
แล้วก็อยู่มาจนป่านนี้ถึงวันวันตายนี่แหละ

แต่อันนี้เขาไม่ดับอะเขาปล่อยให้ไหม้เสื้อผ้าเขาเองอะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยบอกว่าที่ตาจงถูกไฟคลอกก็น่าจะความเมาด้วย
เพราะว่าตาจงติดเหล้าเมาแล้วก็เอาไฟไปจุด
มันก็เลยไหม้ลุกขึ้นที่ขาแล้วก็หนีไปไหนไม่ได้
ไฟไหม้ไปครึ่งตัวจนเสียชีวิตนะคะ

ขยะขาย แล้ว ก็เออ เก็บขยะขายขาย ขยะ มาได้อะไรนั่นก็ซื้อติดไม้ติดมือมาแบ่งปันกินกันอย่างเงี้ยนะ นั่น น่ะคนน่ะนั่งอยู่อะ เพื่อนเขา

เคยออกมาให้เหมือนกันแต่ไม่ได้ทุกวันเพราะช่วยทำงานหลวงพ่ออยู่ฝั่งนู้นเพราะแกขี้เมาไม่ค่อยได้มาหรอกเบื่อคนขี้เมา ซึ่ง
ของตาจงหรือว่าลุงสวรรค์เนี่ยนะคะยังอยู่ที่โรงพยาบาลระยอง
ยังไม่มีญาติติดต่อขอรับศพค่ะ
ทางวัดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอสักสองสามวัน
ถ้าไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพจริงเนี่ยนะคะ
ทางวัดก็จะดำเนินการตามพิธีทางศาสนา
เดี๋ยววัดก็จะชาปนกิจอะไรให้เอง